เรื่องของคุณระวิโหลทองนะครับซึ่งเป็นประธานใหญ่ของสโมสรเมืองทอง
เกี่ยวกับเรื่องของกระแสที่ผ่านมากับการขายผู้เล่นตัวหลักนะครับ
เป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงของทีมทั้งอดิษรพรมรักแล้วก็สหรัฐอยู่เย็นนะครับ
แน่นอนครับเรื่องของการขายผู้เล่นออกไปนะครับ
ก่อนหน้าที่จะเป็น สหรัฐแล้วก็อดีศรเนี่ยก็ยังมีการปล่อยทั้งธีรศิลป์แดงดา
เฮเบตี้เฟอร์นันเดสแล้วก็ไอศักดิ์ไกรสอนรวมถึงการขายขาดธีรทรบุญมาทันไปด้วย
แต่ว่าเขาอยากจะออกมาบอกนะครับว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ออกไป
ล้วนแต่เป็นความต้องการของเจ้าตัวทั้งชนะทิพย์ธีรทรธีรสินกวิน
ต้องการไปหาความท้าทายในต่างแดนเช่นเดียวกับสหรัฐ
ทีมนั้นก็อยากจะสนับสนุนให้ไปเล่นญี่ปุ่น
แต่ว่าที่ผ่านมายังไม่มีทีมไหนติดต่อมาแบบจริงจังสักที
ก็เลยวางแผนให้เจ้าตังนั้นเป็นกัปตันอยู่ประคองทีมไปก่อนหนึ่งปีจากนั้น
แต่เมื่อมีปัญหาโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกทีมนั้นต้องลดเงินเดือนนักเตะรวมถึงเมืองทองด้วย
ซึ่งบางคนอาจไม่มีความสุขที่จะอยู่กับทีมต่อไป
แต่เขาก็เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือวิถีของฟุตบอลอาชีพไม่มีใครผิดใครถูกครับ
ส่วนบอสใหญ่ของกิเลนพยองก็ยังบอกอีกนะครับว่าเงินจากการขายนักเตะก็จะต้องใช้ในการสร้างทีมยุคใหม่อยู่แล้ว
ซึ่งแฟนบอลไม่ต้องกลัวว่าเมืองทองจะถอดใจ
สโมสรยังลุ้นทุกถ้วยแต่ลุ้นในวิถีของตัวเอง
แล้วก็เน้นให้สร้างนักเตะคุณภาพขึ้นมาประดับวงการ
ผลักดันให้ไปค้าแข้งในลีกที่มีมาตรฐานสูงกว่าไทย
ตอนนี้เมืองทองก็กำลังเจรจากับทีมใหญ่ในลีกของฝรั่งเศส
ทีมหนึ่งนะครับที่สนใจเข้าเป็นพันธมิตร
อนาคตก็อาจจะเห็นเด็กไทยไปโชว์ฝีเท้าในหลีกเมืองน้ำหอม
หรือว่าลีกอื่นในยุโรปบ้างก็เป็นได้
ส่วนการสร้างเยาวชนก็จะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้น
มาริโอยูรอฟสกี้อดีตดาวดังขวัญใจแฟนกิเลน
เข้ามาดูแลนักเตะรุ่นใหม่อย่างจริงจัง
จึงขอให้ทุกคนนั้นเชื่อมั่นในแนวทางของสโมสรว่า
ยังมีอนาคตที่ดีรออยู่ครับ